สำหรับคลิปนี้เป็นคุณแม่คุณลูก

บ่นโอ้ยอยากจะลดความอ้วนอยากจะตัวผอม
แต่ว่าใช้คุณลูกไปซื้อน้ำอัดลม

กลมเป็นหมูว่า โอ้โหแม่ ที่ไหนใส่เสื้อตัวใหญ่ ใช่แม่หิวเข้าใจเขาก็หิวไหม กระโดดตบสิบทีก่อนถึงจะซื้อให้กิน

แม่ทำเพื่ออะไร ไม่โบดไม่

ทุกคนตบมือให้แม่นะครับผม ไม่ เกี่ยว ตอนนี้ โอ้ ยน่ารักจังเลย

ความสัมพันธ์คุณแม่คุณลูกแบบนี้มากเลย

แล้วคือน้องก็ตัดคลิปมาลงเอง
แล้วพอแบบทำไปเพื่ออะไรกระโดดตบป่ะ

มีคุณแม่บอกด้วยนะไปเลยไปลูกบอกไปไหน

แม่ คือมีงอนถึงขั้นแม่ไปซื้อเองก็ได้ เออ

คลิปนี้ค่ะคุณสินสมุทรเขียวข้าวนะคะ
ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่นี่แหละเป็นคุณลูก

ก็เลยต่อร้องให้คุณแม่ออกกำลังกายด้วยการกระโดดตบ

ลูกชายจึงจะออกไปซื้อน้ำอัดลมให้ดื่มนะคะ

ก็เลยมีผู้เข้าชมคลิปนี้แล้วกว่าหนึ่งล้านห้าแสนครั้ง
ส่วนมากก็ชื่นชอบในวิธีการหาทางออกระหว่างแม่ลูกคู่นี้
ประนีประนอมกันได้ออกมาน่ารักจริงๆค่ะ